มาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะนนกุลนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงขาขึ้นการโกอินเตอร์ของดาราไทยนะคะ
นนกุลนี่ก็เหมือนกันนะความสามารถเข้าตากรรมการที่แดนมังกรเขาเหมือนกัน
บอกเลยว่าตอนนี้แฟนที่รอชมอยู่นะคะรอลุ้นได้เลยเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ย
ปิดกล้องไปแล้วสดร้อนเลยนะที่เมืองจีนเนี่ย
นนกุลก็เลยบอกว่าการทำงานที่จีนเนี่ยยากนะแต่ก็แฮปปี้อยู่เหมือนกัน
กับการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่แล้วก็ตื่นเต้นกับผลงานตัวเองมากเลยล่ะค่ะ
ดีครับดีครับที่นั่นทำงานเป็นระบบมากครับแล้วก็ตรงต่อเวลามากครับผม
แล้วก็ เรามีสองโปรเจคที่เพิ่งถ่ายจบไปนะ
ก็คือของวันนี้แล้วก็ของที่ถ่ายไปแล้วจริงแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจเรื่องวันออนแอร์ครับ
สนุกมากครับโดยเฉพาะจริงทั้งสองเรื่องเลยเพราะว่าเหมือนกับที่นู่นเวลาเขา
เซตฉากขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะอลังการมากมัน grand มาก มองอนาคตตัวเองกับวงการภาพยนตร์หรือว่าทำงานวงการบันเทิงที่จีนเป็นยังไงบ้าง ๆเออเราก็จริง ๆ ส่วนตัว
พอเราเป็นแค่นักแสดงเนาะเราคงไม่มีอำนาจไปตัดสินว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
เราแค่ต้องพยายามให้กับทุกๆงานนะครับ ที่ไทยก็ยังกลับมาเล่นบ้าง ครับผม แล้วแต่คนติดต่อมาครับ สุดยอดเลยนะครับ
ปังทั้งไทยไปไกลทั้งเมืองจีนก็ขอให้เฮงๆปังๆแบบนี้นะคะพวกเราแฟนคลับจะรอติดตามนนกุลตลอดไปค่ะ ถือว่าหนังเรื่องเดียวเนี่ยแจ้งเกิดเลยนะสำหรับ